คุณผู้ชมคะหยุดยาวสี่วันนอกจากคนจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแล้ว
หลายคนเดินทางไปทำบุญนะเพราะว่าได้โอกาส
บางทีอยากจะไปทำบุญในสถานที่ที่เป็นที่นิยมในต่างจังหวัดอะไรแบบนี้
ก็ถือโอกาสนี้แหละไปไหว้พระไปขอพรขอโชคขอลาบกันนะคะ
พาคุณผู้ชมไปแล้วกันเผื่อใครไม่ได้ไปไปผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีนี่แหละ
วิหารวัดไซในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคเอยเนี่ยแวะเวียนไปขอโชคลาภจากรูปปั้นตาพรานบุญ
เขาบอกว่านี่เห็นไหมเห็นไหมเขาทำอะไรว่าเขาทำอะไร
ซิบเขาบอกว่าต้องใช้วิธีการกระซิบข้างหูตาพรานบุญ
ถ้าดวงดีโชคดีก็จะได้โชคลาภสมใจค่ะ
แล้วก็จะเอามากพลูยาสูบเหล้าขาวผ้าขาวม้ามาแก้บนกันนี่
ตาพรานบุญตาแดงเหมือนกันนะ อันนี้คืออ๋อนี่ไงหน้าตาเขาเป็นแบบนี้
นี่คือตาพรานบุญนะคะมีนางสาวนพรัชสุขสะอาด
ชาวกรุงเทพกับเพื่อนก็ไปเหมือนกันถือโอกาสหยุดยาวนี่แหละ
ไปไหว้ขอโชคขอลาบแก้บนกันเธอบอกว่า งวดที่ผ่านมาเธอถูกรางวัล
สลากินแบ่งรัฐบาลได้เงินมาร่วมแสนบาทค่ะเลยชวนเพื่อนๆนำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนตาพรานบุญซะหน่อย
มีการจุดประทัดเสียงทายด้วยนะเธอบอกว่าอ่าพอจุดประทัดเสร็จแล้วเนี่ย
ตรงปลายประทัดเนี่ยมันมักจะมีตัวเลขของหางประทัดไง
เขาก็จะแบบเออไหนลองดูซิเผื่อเขาจะได้โชคได้ลาบอะไรต่อไปบ้าง
ส่วนถ้าเราขึ้นเหนือค่ะคุณผู้ชมก็จะต้องไปที่นี่
วัดคันธารามหรือวัดทุ่งอ้อบนถนนเชียงใหม่ฮอดอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านเขาก็พากันมากราบไหว้จุดทูปขอพรแม่นางกวักองค์ยักษ์
มีชื่อนะคะแม่นางกวักเงินทองทรัพย์แสนล้าน น้ำหนักของแม่นางกวักเนี่ย
สองตัน โอ้โห สูง สอง เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร
แต่ละวันเนี่ยนะคะชาวบ้านก็จะเดินทางมาขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่อง
เพราะเขาชื่อกวักเงินทองทรัพย์แสนล้านไงคุณ
กวักร้อยกวักพันไม่กวักเนาะไม่กวัก แสนล้านเท่านั้นนะคะบางคนที่เคยได้โชคลาภ
บน บางคนก็มาจุดธูปขอพรนำธูปเสี่ยงทายมาจุดขอโชคขอลาภกัน และเพื่อป้องกันโควิด
เก้า ช่วงนี้ทางเชียงใหม่เนี่ยเขาก็รับศึกกันอยู่เหมือนกันใช่ไหม วัดก็จะมีการคัดกรองนะคะ ใช่ค่ะ
แจกหน้ากากอนามัยพร้อมเจลล้างมือให้ฟรีด้วยก็หายห่วงกันได้
หน้าที่ของเราก็คือรักษาระยะห่างทางกายนะคะแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยที่เขาแจกให้แบบ
ก็สวมสวมให้มันครบด้วยนะทั้งจมูกทั้งปากนะคะ ถูกต้อง
จริงถ้าสวมแล้วอยู่ใต้จมูกไม่ช่วยอะไรเลยนะคะให้มันคลุมทั้งจมูกและปากแล้วก็ดึงลงมาถึงคาง
นั่นถึงจะช่วยนะคะ อะ ไปที่สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยกันหน่อยคึกคักเหมือนกันนะคะ
บรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่พ่อค้าบอกว่าวันที่สิบหกธันวาคมที่จะถึงนี้เนี่ย
ลอตเตอรี่ขายดีคือเลขอะไรรู้ไหมคุณ ปีพศ อะไรคะมาจากไหน
คือมันเป็นการเหมือน เอ๊ะ อ๋อ มันคืองวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถูกไหม ต้อง
ต้องต้อนรับปีใหม่ด้วยโชคด้วยลาภของเรา เออสิบหกธันวาคมมันคืองวดสุดท้ายของสลากกินแบ่งรัฐบาลปีนี้ไง
เขาก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่คนก็เลยจะซื้อเลขพศปีนี้
หรือไม่ก็ปีหน้าสองห้าหกสี่หวังจะรับโชคปีใหม่กัน
ส่วนพวกเลขมงคลเลขดังต่างอะไรอย่างนี้ลูกค้าก็มาถามถ่ายกันจำนวนมากอยู่แล้วนะคะ
แต่หลายคนก็ผิดหวังกลับไปเพราะอะไรรู้ไหมอะไรคะ
คนเข้ามากว้านซื้อกันเกลี้ยงแผงแล้วตั้งแต่วันแรก
คือส่วนใหญ่ตามแผงลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเขียนเขียนเลขเอาไว้ที่แผงเลยว่า
เหล็กมงคลเหล็กดังเหล็กดีเป็นอะไรยังไงแบบไหนแต่มันจะมีบางคนที่เขาไปกว้านซื้อมาก่อนแล้วไปขายต่อคุณรู้ป่ะ
จริงแล้วก็อัพราคาแบบนี้ด้วยไม่ดีไม่น่ารักเลยนะ
ใบละร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย